นะฮะ ขอเชิญสมาชิกบนรถทัวร์นะคะ
ดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวตำส้มตำให้ทาน

ถ้าเป็นน้ำปลาร้าล้วนจริงแล้วดื่มแบบนี้

ไม่งั้นมันจะเค็มมากนะเวลาดื่มน้ำปลาร้าเนี่ยฮะ

ตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปคุยกับขนเพชรบ้าจี้
หรือว่ากริติเดชสมตน
เป็นเน็ตไอดอลชื่อดังคนหนึ่งนะฮะ
เธอบอกว่าเธอทำน้ำปลาร้าเป็นแบรนด์ของตัวเอง
แล้ววางขายมาสองสัปดาห์
ก็เริ่มจากรีวิวเอาน้ำปลาร้า
มาทำพวกเมนูส้มตำยำต่าง
ก็ทำเป็นคอนเทนต์นะเพื่อ
เสนอขายเรียกร้องความสนใจ
สร้างความสนุกสนานอะไรก็ว่ากันไปนี่ ดูดในขวดอย่างนี้ก็มีนะ
ยอมรับว่า คลิปที่เธอทำเนี่ยหลายคลิป
เธอยอมรับว่าเธอ ผสม โกโก้ฮะ ดี ปัง นั่นไง

ใช่แล้วมันจะกลายเป็นอีกประเด็นนึงเลย
ว่าคุณหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า
เพราะว่าคุณขายน้ำปลาร้าแล้วทำเป็นดื่มน้ำปลาร้า

คือในแก้วเนี่ยขนเพชรบอก
ไอ้ที่ว่าผสมโกโก้เป็นส่วนใหญ่

โกโก้เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ
ก่อนหน้านี้เคยซดน้ำปลาร้าเพียวแล้วเธอบอกมันไม่ไหว

ก็เลยเอาโกโก้มาผสม
คือยอมรับว่าต้องการทำคอนเทนต์
ไม่ได้หวังถึงขั้นว่าโอ้โหจะหลอกลวงผู้บริโภคอะไร
แค่ต้องการเรียกลูกค้าเท่านั้นไม่คิดว่าจะเป็นกระแสดราม่า
วันนี้เธอเลยบอกว่าอยากจะขอโทษไปยังชาวเน็ต
หรือว่าประชาชนด้วยนะถ้าเกิดว่าเธอทำให้เข้าใจผิด
ขาดไม่ได้นะ เหมือนกับเขาผลิต

จะรู้เลยว่าสีในแต่ละคลิปในแต่ละแมทเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
บางคลิปเนี่ยในขวดเนี่ยปลาร้าเนี่ยมีเป็นแบบเป็นเกร็ดเงินเงินเลยที่หนูดื่มเนี่ย
มีแบบนั้นเลยบางคลิปก็เป็นโกโก้นึกออกไหมครับพี่
คลิปเนี่ยหนูก็เอาปลาร้าครึ่งหนึ่งโกโก้ครึ่งหนึ่งผสมกัน

แต่หลายคนเขาไม่รู้ไงใช่ไหมอ่า
ท่านผู้ชมครับถ้าเอาในแง่ของทาง สุขภาพนะ
ส่วนเรื่องของคุณขนเพชรจะมีใคร มองไว้แบบไหนอะไรยังไงก็
ก็ว่ากันไปนะแต่เรื่องของสุขภาพร่างกาย
เนี่ยหมอก๊อฟนะฮะนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับเจ้าของ เพจ คุณหมอส ตอรี่มาโชว์นะครับเพื่อให้คนเนี่ย
บอกว่าการดื่มน้ำปลาร้าแบบยกสดแบบดื่มเยอะเลยเนี่ย

หมอก๊อฟบอกว่าน้ำปลาร้ามีโซเดียมสูงนะครับ
ปกติแล้วควรจะทานไม่เกินหนึ่งช้อนชาต่อวันนะ จะไปผสมแบบไหนอะไรยังไงหรือว่าจะทาน น้ำปลาร้าเพียวๆอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ควรเกินหนึ่งช้อนชาต่อวัน ค่ะ
มันจะมีผลต่อไตนะครับแม้จะไปผสมกับอย่างอื่นอย่างเช่นผสมโกโก้

หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีโซเดียมอยู่แล้ว ปกติแล้วเขาให้รับประทานไม่เกิน สองพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน
หรือเกลือแกงไม่เกินหนึ่งช้อนชา
เพราะถ้ารับประทานเกินไปนะครับ ฟังดีๆนะ
ถ้ารับประทานเกินเนี่ยจะทำให้ไตมีความเสื่อมนะครับ
พอไตเสื่อมปุ๊บก็ขับโซเดียมออกได้น้อยลงนะ
พอโซเดียมออกน้อยลงนะครับไตก็ทำงานลดลงอีก
ก็จะมีเกลือข้างในร่างกายแล้วก็จะมีการบวมน้ำ
พอบวมน้ำมากขึ้นเนี่ยก็เสี่ยงต่อเรื่องของความดันโลหิตสูงครับ
โรคไตครับ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจด้วย
ถึงว่าแบบดื่มสดเลย
ใช่มันเลยกลายเป็นสองเรื่องใหญ่เลยนะ
ที่โอ้โหคนพูดถึงกันเยอะหนึ่งเลย
คือถ้ามันเป็นน้ำปลาร้าจริงแล้วคนไปลอกเลียนแบบ
แล้วส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายนี่แย่นะ
แล้วยิ่งคุณมายอมรับว่าไม่ใช่น้ำปลาร้าหรอกเป็นโกโก้
โอ้โหผิดพรบคอมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้ามีคนไปแจ้งความ นำเข้าข้อมูลมันเป็นเท็จหรือเปล่า

ความจริงปลาร้าเขาก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
เราก็โชว์ทางเมนงเมนูอะไรของเราก็ได้